ครับนำคุณผู้ชมมาสรุปอีกครั้งหนึ่งสำหรับการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นไป
สรุปแล้วนะครับมีมติเป็นเอกฉันให้ยุบพักไทยรักษาชาตินะครับ
เนื่องจากว่าการเสนอพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันธวดีนั้น
ซึ่งถือว่าเป็นปฏิปักต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
โดยสารนั้นได้มีการอ่านคำวินิจฉัยว่าการกระทำของภักดิ์ไทยรักษาชาตินั้น
อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของการเมืองการปกครอง
นำไปสู่การให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นลงมาปกครองประเทศ

เนื่องจากว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นทรงครองราชแต่ว่าไม่ได้ทรงปกครองนั่นเองนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
และทำให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุกนั้น
อาจจะเสื่อมลงได้ในที่สุด
จึงมีมติเอกฉันให้ยุบพักไทยรักษาชาติ
รวมทั้งประเด็นที่สองที่สารมีการอ่านคำวินิจฉัย
คือให้เพิกถอนสิทธิ์การรับสมัครเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติเป็นเวลา สิบ ปี

ทางด้านของคณะกรรมการบริหารพักนั้นไม่สามารถไปจัดตั้งหรือว่าจดทะเบียนจัดตั้งใหม่
หรือว่าไปเป็นกรรมการบริหารพักได้ภายในระยะเวลา สิบ ปีเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งถือว่าทั้งหมดนั้นก็เป็นมติเอกฉันท์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เพิ่งจะอ่านคำพิพากษาจบไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
ผมนำคุณผู้ชมมาตรวจสอบเรื่องของรายชื่อของคณะกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติว่าทั้ง สิบสี่ รายชื่อนั้นมีใครกันบ้างที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์ในครั้งนี้เป็นเวลา สิบ ปีด้วยกันนะครับ
ไปเริ่มดูรายชื่อของคณะกรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติครับ
เริ่มจากหัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติคือร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์นะครับ
นายแพทย์พงศักดิ์ภูสิตสกุลซึ่งเป็นอดีตประธานนปชจังหวัดราชบุรีด้วย
นายพฤทธิชัยวิริยโรธเป็นผู้แทนการค้าไทยนะครับรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
คือนายฤพบชินวัฒน์คนนี้ถือว่าเป็นลูกชายของนายพายับชินวัฒน์นะครับ
นายพยับนั้นเป็นน้องชายของนายทักษิณชินวัฒน์ครับ
คนที่หกนายมิติติยภัยรัฐเลขาธิการพรรคซึ่งเป็นลูกชายของนายยงยุทธติยภัยรัฐแกนนำของพรรคเพื่อชาติ
ก็มีทางด้านของรองเลขาธิการพักประกอบไปด้วยนะครับ
ทางด้านของนายคณพฤษโจมฤทธิ์ที่ปรึกษากฎหมายด้านการลงทุนระหว่างประเทศ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนางสาวแพทองทานชินวัฒน์
เป็นบุตรสาวของนายทักษิณชินวัฒน์นะครับ
และเคยช่วยงานให้เป็นทีมปฏิบัติงานของพักเพื่อไทยด้วยนะครับ
รายชื่อต่อไปคนที่แปดคือนายต้นณมรนองครับ
เป็นลูกชายของนายกิติรัฐนรนองรองหัวหน้าพักเพื่อไทย
คือนายวิมรุ่งวัฒนจินดา
เป็นหัวหน้าฝ่ายประสานงานและเผยแพร่นโยบายรัฐบาลด้านเศรษฐกิจ
เป็นโฆษกด้านเศรษฐกิจในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยนะครับ รายชื่อที่สิบ
คือนางสาวชะยิกาวงนภาจันทร์ครับ
เป็นนายทะเบียนพักซึ่งเป็นลูกสาวของนางเยาวเรศชินวัฒน์
นางเยาวเรศนั้นก็เป็นน้องสาวของนายทักษิณชินวัฒน์นั่นเองนะครับ
คนที่ สิบเอ็ด นะฮะนายพงศ์เกษมสัตยาประเสริฐนะฮะโฆษกพรรคคนที่
สิบสอง นางวัสมนเพ็งดิตเป็นเหรัญญิกของพรรค
แล้วก็เป็นภรรยาของนายธาริสเพ็งดิต
และรายชื่อที่สิบสามคือนายรุ่งเรืองพิทยาศิริกรรมการบริหารพัก
อดีตนั้นเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ซึ่งนายรุ่งเรืองนั้นออกมาแถลงต่อสื่อเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับว่า
ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกของพักและกรรมการบริหารพักต่อนางสาวชนิกาวงนภาจันทร์
ซึ่งเป็นนายทะเบียนของพักแล้วตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหก
ซึ่งเป็นวันเดียวกันที่ที่ประชุมพักนั้นมีมติเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าเขาบอกไม่เห็นด้วยกับที่พักนั้นมีมติลักษณะแบบนี้
และสุดท้ายคือคนที่สิบสี่คือนายจุลพงศ์โนนศรีชัยครับ
ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็เป็นกรรมการบริหารพักนี่คือรายนามของสิบสี่คน
ที่เป็นคณะกรรมการบริหารพักของทักษ์ไทยรักษาชาติ
ที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์นะครับในการที่จะไปลงรับสมัครเลือกตั้งนะครับ
เป็นเวลาสิบปีแล้วก็ไม่สามารถไปร่วมกันจัดตั้งพักได้
หรือว่าไปเป็นกรรมการบริหารพักได้ภายในสิบปี
นับจากวันที่ศาลนั้นมีคำวินิจฉัยนั่นเองนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบจำนวนของผู้สมัครที่เหลือของพักการเมือง
ที่มีสายพันธุ์ไปเกี่ยวข้องกับหลายหลายพักนะครับว่าหลายคนนั้น
พูดง่ายว่าต้องบอกว่าเป็นพักตระกูลของพักที่ขึ้นต้นว่าเพื่อทั้งหลาย
มาดูว่ามีใครกันบ้างนะครับ
แม้ว่าเรื่องของเขตเลือกตั้งนั้นจะถูกแบ่งออกมาเป็นสามร้อยห้าสิบเขต
แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครในระบบเขตทั้งสิ้นเนี่ยเพียงสองร้อยห้าสิบเขต
แล้วก็ส่งผู้สมัครบัญชีบรายชื่อเก้าสิบเจ็ดคนนะฮะ
โดยเน้นเฉพาะพื้นที่ที่มั่นใจแล้วก็มีฐานเสียงแน่นแล้วก็ไม่ทับซ้อนกับผู้สมัครตัวหลักของพรรคไทยรักษาชาติด้วยนะครับ
ขณะที่พรรคไทยรักษาชาตินั้นส่งผู้สมัครทั้งหมดนะครับระบบเขตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คน บัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยแปดคน
พรรคเพื่อชาติส่งผู้สมัครสสเขตสามร้อยสี่สิบเก้าคนนะครับแล้วก็บัญชีรายชื่อเต็มจำนวนทั้งหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบคน
ขณะที่พักประชาชาตินั้นเลือกส่งผู้สมัครสอสอเขต สองร้อยสิบสอง คน และบัญชีรายชื่อเพียง ห้าสิบแปด คน
และเมื่อสนามเลือกตั้งครั้งนี้พักไทยรักษาชาตินั้นได้ถูกยุบแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ไป
จากคะแนนเสียงในระบบเขตและของพักในตระกูลเพื่อนในพื้นที่ต่างหายไปแล้ว
ก็ทำให้คะแนนที่จะนำไปคำนวณสอสอในระบบสัดส่วนก็ต้องหายไปด้วยครับ
ซึ่งต้องจับตามองนะครับว่าคะแนนของพรรคไทยรักษาชาติในพื้นที่ต่างๆนั้นจะถูกส่ง
หรือว่ามีคนไปเลือกพักอื่นที่เหลืออย่างไรเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
สำหรับการเมืองระดับประเทศในครั้งนี้ที่จะทำให้ประชาชนนั้นหันไปเลือกพักหนึ่ง
จากการที่ไม่สามารถเลือกพรรคหนึ่งได้ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นมติเอกฉันแล้วว่าให้ยุบพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
ซึ่งการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นทั้งเลือกตั้งล่วงหน้า สิบเจ็ด มีนาคมและ ยี่สิบสี่ มีนาคมนั้นก็ถือว่า
จะไม่มีรายชื่อของสมาชิกของพรรคไทยรักษาชาติรวมทั้งไม่มีชื่อของพรรคไทยรักษาชาติในการเลือกตั้งครั้งนี้
ถ้ามีการกาในชื่อของพรรคไทยรักษาชาติถือว่าบัตรเลือกตั้งนั้นจะเป็นบัตรเสียทันทีนะครับ
นี่คือบทสรุปของการวินิจฉัยคดียุบพักไทยรักษาชาติในวันนี้